ช่วงนี้มีข่าวงูมาบ่อยเหลือเกิน
คุณผู้ชมนึกว่าจะได้ปลาชะโดตัวเขื่อง
แต่ นี่ ทำไมมันขึ้นมาเป็นแบบนี้ อุ้ยตาย แล้ว

อยู่ในท้องงูหรือเปล่า ตัวใหญ่มาก โอ้โหงู
ใหญ่โตโมโหลานเขาบอกเป็นงูหลามยักษ์ก็ว่าได้
มันเข้าไปติดอุปกรณ์ดักปลาของชาวบ้านเนี่ยนะฮะ
งูหลามขนาดใหญ่ตัวนี้นะไปติดอยู่ใน รอบดักปลาของนายนิรุธ
กำจิตเอกเป็นชาวบ้านอายุห้าสิบหกปีในพื้นที่อำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์
เขาบอกว่าสายของเมื่อวานเนี่ยเขาก็ออกไปกู้รอบดักป่านะฮะ
คือเขาจะไปวางก่อนวันหนึ่งเนอะเอารอบไปวางแล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะไปเก็บนะฮะ
ก็นำไปวางไว้ที่บริเวณโครงการชนรับประทานตำบลกังแอนนะฮะ
ซึ่งขณะกำลังยกรอบเนี่ยคิดในใจนะโอ้โหมันหนักเหลือเกิน
ต้องได้ปลาชะโดตัวใหญ่แน่นอนแบบดีใจ
คาดหวังว่ามันต้องแบบตัวใหญ่มากอะเพราะมันหนักมากนะ
แต่พอยกรอบขึ้นมาเหนือน้ำโอ้โหช็อกเลย ตัวใหญ่ เหมือนกัน
ใหญ่จริงใหญ่กว่าปลาชะโดอีกเพราะกลายเป็นงูหลามตัวใหญ่มาติดอยู่แทน
นะฮะแถมยังมีท่าทีขู่และจ้องเหมือนจะฉกด้วยอะครับนะฮะ งูหลาม งูงู
หลามงูหลามนะฮะทีนี้พอตั้งสติได้ก็นำลอบกลับมาที่บ้าน
รีบแจ้งกู้ภัยหน่อยกู้ภัยสมาคมวีอาร์กู้ภัยกู้ชีพสุรินทร์นะฮะ
ไปช่วยกันจับแล้วก็ไปปล่อยนี่ชาวบ้านก็ไปจับไปดูซิ
เมืองต้นเพราะว่างูหลามตัวนี้เป็นเพศเมียนิสัยค่อนข้างจะดุร้าย
ความยาวก็สองสามเมตรได้นะครับน้ำหนักยี่สิบกิโลกรัม
ซึ่งผู้เท่าผู้แก่ประจำหมู่บ้านเขาบอกว่าการที่งูหลามไปติดรอบดักปลาเนี่ย
แสดงว่าจะมีเคราะห์ตามมาตามความเชื่อของโบราณ แสดงว่ามีเคราะห์นะ
ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็นำงูไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
เมื่อสักครู่เห็นคุณยายใช่ไหมเขามาลูบเหมือนแบบมาทำพิธีตามความเชื่อชาวบ้านว่า
แบบขอขมงขอขมากันไปแบบนี้ นะครับ จริงงู หลามเนี่ยมันจะไม่ค่อยดุเท่าไหร่นะคะ
แต่แหมขึ้นชื่อว่างูอะเนอะก็อันตรายทั้งนั้นแหละ ชาวบ้านก็บอกอะ
จะมีโครงมีเคราะห์ก็ทำพิธีกันไปนะครับ ไปที่ชนบุรี
ยังมีเรื่องงูมาฝากเหมือนเดิม เป็นงูเหลือมความยาวกว่าสี่เมตร
น้ำหนักห้ากิโลกรัม หลามแล้วต่อด้วยเหลือมเลยเหรอคะ งูตัวนี้พบในบ้านของนายสุทิน
เหมาะเจาะอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแต่เขาไม่ได้บอกเลขที่บ้านมานะ
ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะ ดูเอาตรงนี้ละกันเนี่ยความขดของงู อ่า
อยู่ที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะ
จับได้ช่วงบ่ายของเมื่อวานเจ้าของบ้านนายสุธินเขาบอกว่า
ตอนที่เขาไปให้อาหารนกสวยงามที่เขาเลี้ยงไว้ในกรงอยู่เนี่ยสังเกตเห็น
ทำไมนกมันตื่นจังเลยมันร้องมันบินมันเสียงดังจังเลย
ก็เลยเงยหน้าขึ้นไปดูโอ้โหพังงะเลยครับ ตัวใหญ่อีกแล้ว
ไปเจอเจ้าตัวนี้งูเหลือมขนาดใหญ่ขดตัวอยู่บนคานของบ้านครับ
ก็รีบแจ้งอาสากู้ภัยสว่างประทีปศรีราชามาช่วยจับ
แล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับอ่า
ช่วงนี้ไม่ได้มีบอกเลขที่บ้านอะไรนะครับเป็นแค่เรื่องของข่าวงูเฉยนะ